คุณผู้ชมฮะ ช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ย

อาจารย์รัฐศาสตร์ อาจารย์นิติศาสตร์ก็มาเก่งกันว่า
ตอนนั้นพักไหนน่าจะมาอันดับหนึ่งส่วนใหญ่ก็เพื่อไทย
อันดับสองก็น่าจะก้าวไกลแหละ ครับ
แต่ว่าพอผลคะแนนเลือกตั้งออกมาเฮ้ยพลิก
พลิกแบบที่ไม่มีใครคาดคิดแล้วคุณผู้ชมต้องมาดูกันหน่อยว่า
แล้วรอบนี้การตั้งรัฐบาลล่ะ จะตั้งได้ไหมแล้วนายกพิธาจะเป็นจริงหรือเปล่า

อาจารย์ธนพรศรียากูลนายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่า
ตัวอาจารย์เองเนี่ยเอาใจช่วยพรรคก้าวไกลนะให้ตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
แต่ในความเป็นจริงอาจารย์บอกได้เลยว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่สำเร็จ
สุดท้ายพระเก้าไกลจะโดนถีบไปเป็นฝ่ายค้าน
คืออันนี้อาจารย์ไม่ได้เพิ่งพูดวันนี้นะอาจารย์วิเคราะห์มา

โอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่ประมาณว่าเลือกตั้งเสร็จอะ

อาจารย์ธนพรบอกอยากให้ไปดูสมาชิกวุฒิสภาก็คือสวนี่แหละแต่ละคน
ว่าที่ประกาศไม่เอานายพิธามาจากความคิดของสวแต่ละคนเอง
หรือมีทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดสมคบคิดเพื่อให้เกิดสูตรที่สองก็คือเมื่อก้าวไกล
รวมเสียงไม่ได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ย จะเป็นพรรคไหนล่ะ
ก็จะเป็นทีของพรรคเพื่อไทยเดินหน้าตั้งรัฐบาลครับ

อาจารย์ธนพรก็มองว่ามีตัวละครอื่นนะที่อยู่นอกสถาบันทางการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติธรรมและ ระบบราชการภาคส่วนเศรษฐกิจ ค่ะ
ที่ได้รับประโยชน์จากระบบโครงสร้างเดิมแล้วไม่ต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไง
ก็เลยต้องพยายามทำทุกวิถีทางก็คือเหมือนไปล็อบบี้อะ
สนับสนุนนายพิธาที่ต้องการจะมารื้อโครงสร้างของสังคม

แล้วทำให้คนกลุ่มนี้เหมือนตั้งป้อมปราการสู้และวิ่งเข้าหาพรรคเพื่อไทย
เพราะว่าพูดคุยได้ง่ายกว่าครับ
ผมเอาใจช่วยแล้วสนับสนุนให้การจัดตั้งสำเร็จ

การจัดตั้งจะไม่สำเร็จ แล้วพรรคก้าวไกลจะถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้าน
ผมใช้คำนี้นะครับจะถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้าน
ถ้าสูตรที่สองเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดกัน
ระหว่างพรรคเพื่อไทยจะโดยใครก็ตาม จะโดยเจ้าของพรรค
หรือจะโดยกรรมการบริหารพรรคอะไรก็สุดแท้แต่
มันมีการเขาเรียกว่าสมรู้ร่วมคิดกับสว.
แต่ในความเป็นจริงในทางการเมืองก็คือว่า
พรรคเพื่อไทยนะครับจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
นะครับในฐานะพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่เสร็จ
นี่มุมมองของอาจารย์ธนพรศรียากูลนะครับ
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อสุดแล้วแต่เลย
อีกท่านหนึ่งดีกว่าอาจารย์นันทนานันทวโรภาสครับ
คณะบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริก
ท่านนี้ก็มาให้ทัศนะก่อนการเลือกตั้งก็บ่อยอยู่เหมือนกัน
ท่านบอกว่าตอนนี้เรากำลังคิดไปเองว่า
ก้าวไกลรวมเสียงข้างมากได้
เพราะฉะนั้นด่านแรกที่ก้าวไกลต้องผ่านไปให้ได้ก่อนก็คือกรกตนี่แหละ
แล้วจำนวนสามร้อยสิบสามเสียงมันจะลดลงไปหรือเปล่า
อาจารย์นันทนาบอกมันยังเปลี่ยนแปลงได้
แล้วปล่อยให้มันเนิ่นนานออกไปเนี่ยนะ

ว่าจะสนับสนุนฉันทามติของประชาชนเนี่ย
มันก็จะทำให้อีกซี่ข้างหนึ่งเนี่ย
มีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะไปตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้
ส่วนอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีครับ
อาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยบอกว่า
ถ้านายพิธาต้องการเป็นนายกนะ มีทางเดียว ค่ะ
ทำไงคะ ไปรวมเสียงสสมาให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหก ต้อง ต้องให้ได้เท่านี้นะ อ่าอ่าจะได้ ไม่ต้องมา ไม่ต้องสนเสียงส วถ้าได้สามเจ็ดหกเมื่อ ไหร่เนี่ย อืม คือมันคือ กติกาไง มันคือกติกาไงเอออ่า อ่า จะได้พึ่งแต่สส เออใช่คืออาจารย์ศิริพันธ์บอกว่าไม่ต้องไปหวังเสียงสวเลยเพราะว่าท่าทีชัดเจนก็คือไม่เอา
ไกล เพราะถึงแม้จะได้เสียงสวมาอาจารย์สิริพันธ์
มองว่ายังไงมันก็ไม่พออะ ก็เมื่อกี้ที่เราคำ
นวณดูเท่าไหร่นะเสียงสวที่โอเคเนี่ยสิบสี่ใช่ไหม อีกหนึ่งคนที่มาให้ความเห็นก็คือ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับอดีตกกต.
นายพิธามีด่านหินอีกสองด่านนะก่อนจะไปถึงตำแหน่งนายกนั่นก็คือ การตรวจสอบคุณสมบัติกรณีถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี นี่แหละที่กกต.ค่ะ ยังพิจารณาอยู่ หากประเด็นคุณสมบัติผ่านก็ยังไม่จบเพราะด่านต่อไปก็คือการตัดสินใจของสวที่จนถึงขณะนี้ ยังไม่มีสัญญาณที่ดีเลยอะ